แชร์กันในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก
กรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่ง

แต่ว่าภาษณะที่เขาขับมานั้น

คุณลุงคนนี้เป็นใครมาจากไหนทำไมทำแบบนี้

เขาสวมบทเป็นสายลับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวจากคลิปกันเลยค่ะ
แม่ อย่าถ่ายเยอะ
แต่งแต่งแต่งแต่ง

แม่โทรศัพท์ต่ำลงหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันมองเข้ามาแล้วมันจะเห็น

มากให้เขาก็ได้ยิน อ่าสิ้นเสียงคลิปมีแบบ

เขามาแอบดูไงคุณลุงคนนี้เห็นป้วนเปี้ยนมาขอทานอยู่ที่วัดแห่งนี้บ่อย

ปรากฏว่ามาดูเนี่ยเฮ้ยขับรถฟอร์จูเนอร์ราคาหลักล้านมาเลยนะคะ

เนี่ยค่ะเขาก็แอบถ่ายพยายามที่จะไม่ส่งเสียงดังให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยรู้ตัวนะคะ
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเขาก็ลงมาจากรถคันนี้คันสีดำเนี่ยนะคะใส่เสื้อผ้าที่ดูมอมแมมซุดโทรมหน่อย
ปิดประตูหยิบอุปกรณ์ทำมาหากินนั่นคือไม้นำทางสำหรับคนตาบอด
เขาบอกตาบอดขับรถได้ไง เออก็ดูเอาแล้วกันตาบอดจริงหรือเปล่านะ
ทีนี้มีอีกตู้ลำโพงนะคะสำหรับร้องเพลง พอ ครับ
อุปกรณ์ครบมือแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปในวัด
พอใกล้วัดเริ่มแล้วใช้อุปกรณ์นำทางเนี่ยนะคะ
ยายาม ลาดตะเวนก่อนค่อยเดินไปคือทำเหมือนคนตาบอดเลยอะค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ในวัดนะเขายังไปขอทานที่ตลาดรวมถึงแหล่งชุมชนด้วย

หญิงสาวคนที่โพสต์เนี่ยระบุบอกว่าลุงคนนี้มาเดินร้องเพลงขอเศษเงินอยู่แถววัดดอนสแก
บางใหญ่แล้วก็ตลาดบ้านบัวทองนนทบุรี
เขาเห็นเนี่ยแทบจะทนไม่ได้นะว่าโอ๊ย
เป็นขอทานแต่ขับฟอร์จูเนอร์น่ะเขาก็เลยแบบถ่ายคลิปมาฟ้องโลกโซเชียล

โอ้โหทันทีที่ฟ้องโลกโซเชียล

แพร่กระจายกันไปอย่างรวดเร็วแชร์กันเป็นหลายพันครั้งนะคะ

ชาวเน็ตก็มาถกเถียงกันส่วนหนึ่งก็พูดถึงเรื่องของรถ
ว่าแบบแหมลุงคะขับรถราคาหลักล้านเนี่ยแต่ว่าใช้ความสงสารมาหลอกขอเงินจะดี

บางคนก็บอกว่าลุงไม่ได้ไปปล้นใครแค่ร้องเพลงแลกเศษเงิน
บางคนก็อาจจะมองในแง่ว่าเขาก็ทำมาหากินสุจริตแค่อาศัยความสงสารแบบนั้น
แต่บางคนก็มองไปในเรื่องของเหมือนแนวหนังไทย

ลุงอาจจะเป็นสายลับเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาในตำนานเพื่อสืบราชการลับก็ได้
แบบนี้เนี่ยต้องมียศสูงแน่เลย

น่าจะเป็นหมื่นตำรวจจัตวาแล้วล่ะ

มาสืบราชการลับอยู่ในพื้นที่
ก็อย่างว่าแหละชาวเน็ตก็มีความคิดมากมายหลากหลายกันไปนะ

พระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน

การขอเงินหรือทรัพย์สินจากผู้อื่นเพื่อเลี้ยงชีวิต
ไม่ว่าจะขอด้วยวาจาข้อความหรือการแสดงกิริยาอาการใด
หรือทำให้ผู้อื่นเกิดความสงสารจนทำให้
ให้เงินหรือทรัพย์สินถือว่าเป็นการขอทาน
มีโทษด้วยนะคะจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้เคยเป็นข่าวนะมีการกวาดล้างคนที่ขอทานด้วย
มีช่วงหนึ่งหายไปช่วงนี้ก็อาจจะมีบ้างบางพื้นที่
คือขอทานเฉยแบบนี้คือผิดกฎหมาย
แต่ถ้าจะเล่นดนตรีด้วยเหมือนมีช่องว่างนะ
เขาก็มีข้อกำหนดเหมือนกันยังไงบอกว่าส่วนการเล่นดนตรี
หรือการแสดงความสามารถอื่นเพื่อให้ได้เงินหรือทรัพย์สิน
ไม่ว่าจะเป็นการขอทานไม่ผิดกฎหมาย ถือว่าเป็นการแสดง

เหมือนเป็นการแสดงแต่นะ ใช้ความสามารถแลกมา
ใช่แต่ต้องมีบัตรค่ะบัตรที่ว่านี่คือ
บัตรผู้แสดงความสามารถในที่สาธารณะ
ที่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกให้
และเมื่อจะไปแสดงที่ไหนก็ต้องไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานในท้องถิ่นพื้นที่นั้นๆ
เช่นอาจจะไปตลาดห้วยขวางไปแจ้งเขตห้วยขวางว่าจะมีทำการแสดง
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นขอทานลักษณะแบบนี้เขาก็ไปเรื่อยถูกไหม

ก็อาจจะควบคุมยากอันนี้ก็ฝากเตือนกันเอาไว้ว่า
ขอทานไม่ถูกนะทำแบบนี้ไม่ถูก
ส่วนคุณลุงท่านนี้ก็คงจะต้องสืบสาวเท้าเรื่องกันต่อไป
แต่ว่าเอาจริงต่อให้เป็นสายลับก็ไม่ควรทำอะไรแบบนี้

คือขับรถมาจอดเพื่อที่จะมาทำงาน
มาทำงานเป็นอาชีพขอทานร้องเพลงแลกเศษเงินแล้วก็ขับรถกลับไป
มีคนที่ลำบากกว่าเขาลำบากจริงกว่าเขาเยอะ
คุณลุงน่าจะมีความสามารถไปทำอย่างอื่นก็น่าจะ
คือคนเราเนี่ยมีสองมือสองเท้าเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นขยันทำมาหากินด้วยวิธีอื่นที่มันสุจริต
มันจะภาคภูมิใจมากกว่าการได้เงินมาแบบนี้นะคะ ดีที่สุดนะครับ